เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดพังงานะครับ
มีคุณยายท่านหนึ่งอยู่บ้านคนเดียว
แล้วมีคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปทำร้าย
แล้วก็ชิงทรัพย์สินของคุณยายไป

นี่ถอยหลังเดินเข้านะฮะ
คือประตูบ้านเนี่ยเปิดเอาไว้
แล้วก็เอาเสื้อมาคลุมนะฮะ อืม
เหมือนกับตั้งใจว่าจะไม่ให้กล้องวงจรปิดเห็นหน้า

เอาเสื้อคลุมแล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน
ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยมีผู้หญิงสวมเสื้อสีแดงขี่
มอเตอร์ไซค์สีขาวเข้ามาส่งที่ทางเข้าบ้านนะครับ

อยู่บ้านคนเดียวนะครับทุกผู้ชมครับ
คือมันเหมือนกับว่าคนร้ายมันรู้หรือไงว่ามีกล้องอยู่มุมไหนยังไง

คุณยายอยู่บ้านคนเดียวก็ได้ยินเสียงคนนะฮะออกมาดูนะครับ
แล้วคนร้ายใช้ไขควง ไปจี้นะฮะ
ไปจับตัวคุณยายเนี่ยตอนนั้นคุณยายเดินออกไปดูหน้าบ้าน
เดี๋ยวดูนะฮะคนร้ายเนี่ยจับตัวคุณยายเนี่ยดึงเข้ามาในบ้านนะฮะ
นี่แต่เข้ามาในบ้านนี่เห็นหน้าชัดแล้ว
แม้จะใส่แมสอยู่นะครับ

จังหวะตรงนี้นี่ฮะเอาไขควงไปขู่คุณยายแล้วก็ดึงคุณยายเข้ามา
ส่วนคุณยายนี่ถูกฉุดกระชากลากถูบาดเจ็บนะครับ
โอ้โหน่าสงสารคุณยายมากนะคะดูสิคะ

อายุเยอะแกเดินก็ไม่ค่อยจะไหวดูคนร้ายทำกับแกสิคะ
ดูสิเนี่ย แล้วตอนที่ดึงคุณยายเข้าไปด้านในตัวบ้านเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยไปปลดสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทของคุณยาย

แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่องที่อยู่ที่บ้านเนี่ยไปด้วย

เดี๋ยวถ้ามีภาพตอนที่มีคนขี่จักรยานยนต์มาส่งเนี่ยเอามาให้ดูหน่อยนะครับ

คือที่บ้านเนี่ยเขาทราบข่าวกันเขาก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง บ้านตากแดดตำบลท่าอยู่อำเภอตะกัวทุ่งนะฮะ
ก็คือผู้ใหญ่อนุสรอินคุ้มนะครับ
พอผู้ใหญ่ได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่มาเลยนะครับ
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปโพสต์
เพื่อให้ชาวบ้านช่วยกันดูเบาะแสของคนก่อเหตุ
แล้วก็ตระเวนออกตามหาตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยจะหลบหนีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนกลางวันนะฮะแต่หาไม่เจอนะครับ
จนสามทุ่มกว่าของเมื่อคืนนะครับ
ตอนที่ผู้ใหญ่อนุสรกำลังเดินออกมาจากบ้านคุณยายนะฮะ
เพราะว่าเข้ามาดูความปลอดภัยให้อีกรอบนึงแล้วมาค้นหาแถวบ้านนี่ฮะ ตอนที่เดินผ่าน
เรียกให้หยุดไม่หยุดแล้ววิ่งหนี
วิ่งไล่กันเกือบหนึ่งกิโลนะครับแล้วคนร้ายเนี่ยเห็นทุ่งนาร้างมีน้ำขัง
ไปนอนอยู่อย่างนี้ โอ้โหคิดว่าอะไรคะคิดว่าตัวเองเป็นตีใหญ่
เห็นอยู่ดีอะพี่อุ๋ยดูสิ สุดท้ายไม่รอดฮะ นี่นอนนิ่งเลยเห็นไหม
นึกว่าไม่มีใครเห็นหรือยังไง ตีใหญ่นี่เขาดำน้ำแล้วในละครนะ ค่ะ
ใช่ แล้วก็มีก้านบัวขึ้นมาหายใจเนี่ยฮะโอ้โหทุกผู้ชมครับ
ถูกจับจนได้นะครับ ดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
แล้วก็เจอทรัพย์สินที่เอาไปจากคุณยายนะครับ

น้ำหนักหนึ่งบาทนะฮะ ตำรวจสพตะกัวทุ่งก็มาคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
คนก่อเหตุชื่อนายกิติคุณนะครับ
สารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง
ส่วนคุณยายนะฮะแล้วก็ลูกสาวของคุณยาย
พอรู้ว่าตำรวจได้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
ก็เลยมาดูหน้าผู้ต้องหากัน
ผู้ต้องหาก็จะกราบขอโทษคุณยาย
แต่ดูนะฮะว่าช่วงนี้เกิดอะไรขึ้น
ลูกสาวคุณยายนี่โกรธแล้วฮะ
โมโหฮะโอ้โหมาทำกับคุณแม่ได้

นี่ดีนะมันไม่ทำอะไรคุณยายมากกว่านี้นะฮะ

กันคุณยายก็ดึงมือลูกสาวออกมานะครับ
คุณยายเองก็บาดเจ็บเป็นแผลที่มือนะครับ
ตอนที่ถูกคนร้ายเนี่ยฉุดกระชากลากถู
แล้วก็เอาเข้าไปปลดสร้อยข้อมือทองคำที่ที่มือนะฮะ
ตำรวจยังขยายผลไปจับกลุ่มตัวนางสาวอารีรัฐ

ขี่จักรยานยนต์ไปส่งนายกิติคุณที่หน้าบ้านคุณยาย
ก่อนที่นายกิติคุณเนี่ยจะเดินเข้าไปแล้วก็ไปก่อเหตุนะครับ
นี่ฮะทีแรกเนี่ยเป็นคนขี่มาแล้วแล้วทางอาริรัติเขาซ้อนมานะ
ก่อนจะขี่จักรยานยนต์ออกมาอีกทีนึง
ทั้งสองคนถูกแจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์นะครับ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับ
นี่ฉวยจังหวะตอนที่กลางวันที่คนก็คงไม่คิดว่าคนร้ายจะก่อเหตุตอนกลางวันไง อืม
แต่เราเล่าข่าวก็บ่อยนะบางทีคนร้ายก็ชอบก่อเหตุกลางวัน
เพราะคิดว่าคนออกไปทำงานไม่ค่อยมีใครอยู่บ้าน
ถ้าอยู่ก็มีแต่ผู้สูงอายุหรืออะไรแบบนี้
มันคงจะมาดูลาดเราแล้วรู้ว่าคุณยายอยู่คนเดียว